คุณผู้ชมครับเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสืบสารวัฒนธรรมจีนนะครับ
จัดขึ้นกลางฤดูใบไม้ร่วง
เป็นการเฉลิมฉลองไหว้ดวงจันทร์
พร้อมกับชมความงามของพระจันทร์
รับประทานขนมมงคลขนมไหว้พระจันทร์นั่นเอง

ได้มีการทานอาหารร่วมกันของคนในครอบครัว
แล้วก็เฉลิมฉลองด้วยโคมสีแดง
ประดับประดาษเป็นสีสันมากมายนะครับ
ส่วนช่วงเวลาในการไหว้พระจันทร์นะครับ
ก็จะเริ่มต้นตอนหัวค่ำนะครับ
ซึ่งดวงจันทร์จะเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า
แล้วก็พิธีไหว้พระจันทร์นั้นจะเสร็จสิ้น
ประมาณสักสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ

มีทูบเทียนมีกระดาษเงินกระดาษทองที่พับเป็นเงินจีน

แล้วก็สัญลักษณ์ของเทศกาลไหว้พระจันทร์

แล้วก็จัดสิ่งของเส้นไหว้ครับ
ผมบอกถึงขั้นตอนการไหว้พระจันทร์หน่อยนะครับ

ขนมโกและขนมเปี๊ยะไปด้วยนะครับ
ส่วนช่วงสายเราไหว้บรรพบุรุษครับ

วิธีการเตรียมอาหารก็จะเตรียมอาหารเจแห้งห้าอย่าง

ฟองเต้าหู้แล้วก็ที่สำคัญ

แล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทอง
ทูบสามดอกหรือว่าทูบมังกรดอกใหญ่ดอกเดียวก็ได้

หลังเสร็จพิธีแล้วทุกคนในครอบครัว
ก็จะตั้งวงแบ่งการกินขนมไหว้พระจันทร์

ก็เป็นความรักความอบอุ่นความสุขในครอบครัวนั่นเองนะครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะฮะ

รวมถึงสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการอยู่เป็นครอบครัวนั่นเองนะครับ